กับนักแสดงในเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะ

มีรอยจ้ำๆเต็มตัวไปหมดเลย โดนใครทำอะไรมาหรือเปล่า ตอนแรกนะ
ตรงอื่นอะดิฉันโอเคพอช่วงแถวคอนฉันคิดดีไม่ได้เลยนะแอบถามพี่อ๊อฟเหมือนกันโดนอะไรมา สรุปเลยนะคะคือเขา
เป็นกล้ามเนื้ออักเสบค่ะคุณผู้ชม คือตรงคอตรงไหล่อย่างที่เชอรี่บอกมันเป็นจ้ำๆเนี่ย ไปรักษามา รักษาแบบกล้ามเนื้ออักเสบ
พอช่วงแถวคอลฉันคิดอีกว่า
ไมมาดูทำไมคอเคล็ด มันจะเป็นข้อมือเคล็ดอะไรคือมันมันยำรวมกันสามอย่าง
หนักสุดก็คือข้อต่อเส้นเอ็นตรงนี้มันทับกันช่วงหัวไหล่รอบไหล่
ผมก็เลยไปหาคลินิกแพทย์แผนไทยมาอย่างนี้ครับ

กัวซาครอบแก้วแล้วก็ศักยาอะไรแบบนี้
อันนี้ไปทำมาก็ดีขึ้นเลย
ครับแต่ว่าผลที่ออกมาก็ต้องแบบเออ แปลกหน่อย

พี่อ๊อฟไปทำอะไรมาฮะ
ครอบแก้วครอบแก้วเนาะเป็นการรักษา
อย่ารีบสิไม่มีใครแย่งพูดเลย

ษาอย่างหนึ่ง เออ ค่ะ

ลียร์จบไปไม่ต้องไปสงสัยนะว่าคอเขาเป็นอะไร